สิงห์บุรีค่ะเกิดเหตุจักรยานยนต์พุ่งชนรถเบนซ์
คนขับกับคนซ้อนเสียชีวิต
ส่วนที่จังหวัดประจวบคีริขันธ์นะคะ
ชายสูงวัยชาวพังงาเดินหาวัดเพื่อแวะพัก
ถูกรถไฟเฉียวชนเสียชีวิตเช่นเดียวกันค่ะ
ตำรวจสภเมืองประจวบคีรีขันธ์นะคะ
พร้อมด้วยอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิสว่างประจวบธรรมสถาน
เข้าตรวจสอบเหตุรถไฟชนคนที่เกิดเหตุ
ห่างจากสถานีรถไฟบ่อนอกหมู่เจ็ดบ้านปากคลองเกลียว
ตำบลบ่อนอกนะคะ ลงไปทางทิศใต้ประมาณ สี่ร้อย เมตร
พบร่างของผู้เสียชีวิตค่ะอยู่ระหว่างรางคู่ขนาน

ซี่โครงด้านหลังถูกชนเข้าเต็มแรง
แขนซ้ายหักเสียชีวิตคาที่
ภายในตัวพบบัตรของโรงพยาบาลหาดใหญ่แผนกศัลยกรรมประสาท
ทราบชื่อคือนายมงคลพิงดำริอายุ แปดสิบสอง ปี

เจ้าหน้าที่ก็ได้นำศพส่งโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
สอบสวนทราบว่านายมงคลนั่งรถไฟขบวนธนบุรีประจวบคีรีขันธ์
แวะลงที่สถานีรถไฟบ่อนอก
ได้เดินไปสอบถามเจ้าหน้าที่ประจำสถานีรถไฟ

มีวัดบ่อนอกซึ่งอยู่ใกล้กับสถานี
ผู้ตายก็เลยเดินลงไปที่ถนนด้านหน้าสถานี
ก่อนถูกรถไฟขบวนกรุงเทพสุไงโกลก
เฉียวชนในเวลาต่อมาและเสียชีวิตนะคะ ครับ
ส่วนตำรวจสพพรมบุรีพร้อมอาสาสมัคร

รถเก๋งชนรถจักรยานยนต์
มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุหนึ่งคน

แล้วก็ได้เสียชีวิตในเวลาต่อมา
บริเวณจุดกลับรถอำเภอพรมบุรี
ถนนสายเอเชียขาขึ้นภาคเหนือ
ปากทางเข้าสพพรมบุรีตำบลปากน้ำเชียวนะคะ
ก็เป็นบริเวณที่เกิดเหตุนะคะ
จากการสอบสวนค่ะนางสุภานีวุฒิปัญญาคม

ก็ให้การว่าได้ออกจากกรุงเทพมหานคร

ขณะถึงที่เกิดเหตุมีรถจักรยานยนต์
พุ่งออกมาจากจุดยูเทิร์นอย่างกระทันหัน
จนทำให้สามีเบรกรถไม่ทัน

ตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไปนะคะ